ครูสอนดนตรีเราก็เชื่อว่าท่านคงน่าจะใจเย็นเพราะท่านสอนดนตรี

เขาสอบสอบกันอยู่นะครับมีเด็กนักเรียนชายไม่สนใจนะครับ
ครูก็เลยตบเอาเสียงแน่นเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อลองไปฟังดูฮะ
แน้นมงคริสมนิยมมากคุณท่านสุดสุขในการพัฒนาเข้าจากพัฒนาไทย

เออนะครับ อะนี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์ลงบนโลกออนไลน์นะครับ
ครูดนตรีนะครับตบหัวนักเรียนชายเสียงดังแน่นลั่นห้องเลยนะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์นะครับชาวเน็ตพากันวิจารณ์ยับตำหนิคุณครูนะครับ
อารมณ์ร้อนแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับเด็ก
ได้โพสต์ข้อความเสียใจด้วยเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ขอโทษนักเรียนด้วยช่วยลบคลิปด้วยขอบคุณ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งบอกว่าขอลาออกจากครูนะครับนักเรียน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามโดยตรงกับคุณครูเลยในคลิป
คุณครูนาวินครับอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นครูสอนวิชาดนตรีที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บ้านไผ่ขอนแก่นครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยคาบเรียนสุดท้ายวันที่หกพฤศจิกายน
ซึ่งเป็นการสอบกลางภาคในวิชาดนตรี
นักเรียนยืนเรียงแถวกันเพื่อร้องเพลงตามโน้ต

แต่ระหว่างนั้นมีนักเรียนชายสองคนยืนหยอกล้อกันครับ
ซึ่งก่อนนั้นก็เตือนไปแล้วหลายครั้ง
แต่ทั้งสองคนไม่หยุดก็ยังหยอกล้อกันอยู่นั่นนะฮะ
ด้วยการตบหัวกันเด็กตบตบเล่นกันก่อนนะครับ
ด้วยความที่ครูโมโหครับก็เลยเดินมาตบบ้าง
ตบหัวทั้งสองคนตามคลิปเลยนะฮะ

ก็พยายามจะติดต่อครอบครัวนักเรียนทั้งสองคนนะครับ
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
โดยส่วนตัวนะครับครูนาวินเนี่ยบอกว่าไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบของตัวเองนะครับ
แล้วก็อยากจะขอโทษผู้ปกครองยอมรับว่าทำรุนแรงจริง
แต่ก็เป็นเพราะครูเขาบอกว่าเขาเป็นครูสมัยเก่า
ยังติดนิสัยใช้วิธีลงโทษด้วยการตี
แต่ที่ทำไปก็เพราะว่ารักลูกศิษย์นะฮะ
อยากให้ทุกคนได้ดีจากนี้ก็พร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
รวมถึงการถูกตั้งกรรมการสอบด้วยนะครับ
ส่วนที่โพสต์นะฮะว่าบอกจะลาออกขณะนี้

ล่าสุดก็ลบโพสต์นั้นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ก็ถ้าเด็กไม่ดื้อเชื่อฟังก็คงไม่มีภาพแบบนี้ออกมา
ซึ่งไม่ได้มีที่เดียวก็ยังมีทยอยออกมาอีกเรื่อย